มีคนร้ายขับรถแหกด่านตำรวจ
คือขับมาเร็วมากสัก๑๔๐ ๑๕๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไปชนสิบตำรวจตรีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปชนรั้วบ้านของชาวบ้าน
หลังจากนั้นเปิดประตูรถแล้วก็หนี

คนร้ายคนนี้เนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะรับสารภาพว่าเมาทั้งเสพยาบ้าทั้งเมาเหล้า
พอไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังโอ้โหเคยต้องโทษคดียาเสพติดค่ะ

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลา
หลังจากคนร้ายขับแหกด่านตรวจแล้วก็พยายามหลบหนี
จนไปชนรั้วบ้านของชาวบ้านผู้เสียหายนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคนร้ายขับรถหนีด่านตรวจ
บนถนนสัจกุลหัดใหญ่ขาลงสะพาน
ไปชนสิบตำรวจรีนรวิทย์บุญญาพรอายุ ยี่สิบสอง ปี บาดเจ็บอาการสาหัสเลยค่ะ
แล้วก็หนีต่อไปที่ตำบลพระวงเข้าไปในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปชนรัวบ้านของชาวบ้านอย่างที่เห็น

เปิดประตูรถหนีเข้าป่าไปเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นในรถ
เจอป้ายทะเบียนหมายเลขกไก่วแหวนเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สงขลา
เจอปืนจุดสามแปดลูกโม่ขนาดสี่นิ้วพร้อมเครื่องกระสุนห้านัด
เตรียมยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่แต่กระสุนปืนไม่ทำงาน
รถเก๋งคันนี้แหละเคยแหกด่านมาแล้วหลายครั้ง

คนร้ายมอบตัวแล้วคุณผู้ชมไปมอบตัวกับตำรวจภูทรหัดใหญ่
นายรัฐพลณนิดอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นายรัฐพลให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถคนเดียวไปเที่ยวผับมา
ในเมืองหัดใหญ่ขับเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอไปถึงจุดเกิดเหตุตำรวจกำลังตั้งด่านตรวจอยู่
เบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชนไปชนสิบตำรวจรีนรวิทย์แบบยังจังเลยอะค่ะ
แต่ว่ากลัวจะถูกจับก็เลยรีบขับรถหนี
นายรัฐพลก็บอกด้วยนะคะว่าตอนเกิดเหตุเมาเสพยาบ้าดื่มเหล้าเข้าไปด้วย
แต่ปฏิเสธว่าขณะขับรถหลบหนีเนี่ยไม่ได้ใช้ปืนยิงใส่ตำรวจ
จากการตรวจสอบประวัติเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้วสองครั้ง
พ้นโทษมาได้ปีกว่าเท่านั้นค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งสามข้อหาหนัก
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
มีอาการเลือดข้างในสมองสมองบวมแขนซ้ายหักขาขวาหัก
แต่รู้สึกตัวแล้วค่ะคุณหมอยังคงต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ